มา มาดูเรื่องนี้ด้านหลังเราค่ะ
เขาบอกหมอปลาจะเข้าไหม

ลุงคนนี้ครอบครัวบอก
เคยตายไปแล้ว อยู่ดีฟื้นขึ้นมา ครับ อันนี้ก็ว่าแปลกแล้วนะ
ใช่แล้วหลังจากฟื้นขึ้นมานี่แปลกหนัก
กลางค่ำกลางคืนตอนดึกจะตื่นขึ้นมา
กินของสดสดอย่างเช่นลาบเลือด โอ้ย เออ
เนี่ยคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อแล้วดูภาพนี้
แล้วเขาบอกว่าน่าแปลกอีกอย่างคือ
ถ่ายภาพนี้มาถ่ายคลิปคุณสังเกตเห็นไหม
เงาแขนด้านข้างมี เงา ขามี เงาหัวไม่มีค่ะ อ่ามีเงา แขนอยู่ อา

แสงมันแบบมุมตกกระทบพอดีที่แบบ หรือเปล่า นี่ไงคุณบอกเป็นเรื่องของแส
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันตกลงเป็นยังไงแล้วมีพฤติกรรมอะไรแปลกบ้าง
หลังจากที่ครอบครัวบอกตายแล้วฟื้นค่ะนายบัวศรีอายุหกสิบเอ็ดปีชายสูงวัยคนนี้
ครอบครัวเชื่อแบบนี้ครอบครัวเชื่อนะ เชื่อว่าตอนนี้ถูกปอบสิงร่าง ครับ
แล้วภาพที่เห็นนั่นคือครอบครัวถ่ายไว้ค่ะกำลังนั่งกินลาบเลือดตอนกลางดึก
นางสุดใจญาติที่มาช่วยดูแลเนี่ยตกใจ ตื่นมาพอดีเจอค่ะ อืม
เจอหูนั่งกินลาบเลือดใหญ่เลย ใช่ ต้องกินดึกด้วยนะ
แล้วก็เลยแอบถ่ายคลิปเอาไว้สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคืออย่างที่บอกไง
รอช้าลงพื้นที่ไปไปที่บ้านพักของนายบัวศรี
จังหวัดเพชรชบูรณ์ ทางด้านของนางบายโมแก่นนะคะ
อายุห้าสิบห้าปีคนนี้ก็เป็นเมียเนี่ย
ของลุงบัวศรีเขาพาผู้สื่อข่าวเรา
เข้าไปคุยกับลุงหน่อยลุงอะนะเนี่ยคุยคือถ้าคุณไปอะ
แล้วคุณไปคุยแล้วคุณจะเข้าไปหาเขา ถ้าคุณจะไปบอกว่าคุณเป็นนักข่าว ครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม อย่านะเขาด่านะ
แล้วคุณไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้เลยนะแต่คุณบอกว่าคุณเป็นหมอ
คือนักข่าวเราก็ต้องอ้างว่าเป็นหมอจะถามเรื่องอาการป่วย

อย่างที่บอกถ้ารู้ว่าไม่ใช่จะโมโหแล้วก็ด่า

ว่าพาคนแปลกหน้ามาเพื่อจะมาฆ่าตัวเขาให้ตาย อุ้ย
แล้วคุณดูสภาพกลางวัน นอนแบบนี้เออ

ใช่ท้องป่องใหญ่มากเดี๋ยวจะบอกเขาเคยผ่าตัดค่ะ

แต่กลางคืนนั่งหลังตรงเลยค่ะ

บอกว่านายบัวศรีป่วยเป็นโรคตับเมื่อปีหกหนึ่ง
ตอนนั้นตอนป่วยก็ยังทำงานได้ปกตินะคะไม่มีปัญหาอะไร
แต่อยู่ดีเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา
อาการเริ่มที่จะไม่ดีและซุดลงเรื่อย
มันมีน้ำออกมาจากในกระเพาะตามรูสดือ
เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เดินไม่ได้ด้วย
และเรื่องอาการอยากกินลาบเลือดล่ะมันเกิดจากตอนไหน
ครอบครัวเล่าแบบนี้ สิบสอง ธันวาคม
เธอบอกเลยเธอบอกเห็นสามีอยากกิน
อยากกินอะก็ไปหาซื้อมาทำให้กิน
ต่อมาวันที่ สิบหก ค่ะ จาก สิบสอง อยากกินหน้าลาบเลือดอยากกินของสดๆ

เดี๋ยวจะหมดอายุไขวันที่สิบแปดธันวาคมนะ
ทักสิบหกอีกสองวันต่อมาสิบแปดอะจะตายเหรอ
ปรากฏตายจริงแล้วหมดลมหายใจไปเลยค่ะ
ผ่านไปประมาณสิบนาทีอยู่ดีลุงบัวศรีตื่นขึ้นมา
ทุกคนบอกตกใจมากเลยพาไปหาพระอาจารย์ที่เคารพนับถือ
ให้ช่วยดูดวงให้ลุงแกครับปรากฏพระอาจารย์บอกว่า
เนี่ยลุงบัวศรีเนี่ยถูกปอบสิงร่างนะ
ไม่มีหมอไหนเนี่ยกล้ามาไล่ปอบเพราะปอบตัวนี้เก่งและสู้ไม่ไหว
อยากให้หมอปลามาช่วยเหลือแทนค่ะ

อย่างนี้เลย แล้วพวกน้ำพวกอะไรกิน พวกผลไม้อะไร น้ำกิน กินกินผลไม้พวกหวานพวกอะไรกินปกติ อยากให้หมอปลาช่วยยังไงบ้าง
อยากให้แกมาดูมาไล่ออกจ้ะ มาทำ
เมียบอกต้องพึ่งหมอปลาแล้วให้หมอปลามาช่วยดูให้หน่อยได้ไหม
ว่าตกลงแล้วเป็นอะไรกันแน่แต่คุณผู้ชมคะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อเข้ามามีส่วนด้วยนะคะ

นางบายค่ะเนี่ยบอกต่ออีกแบบนี้นะบอกว่าสามีเนี่ยคืนก่อน
บอกว่าลูกชายคนเล็กฝันฝันว่าพ่อมานั่งอยู่ตรงแคร่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน
แต่เข้าบ้านไม่ได้แล้วเข้าร่างตัวเองไม่ได้
นี่ลูกฝันนะลูกฝันว่าพ่อเข้าร่างตัวเองไม่ได้เลยต้องไปนั่งอยู่หน้าบ้าน
แล้วเดินวนอยู่หน้าบ้านอยู่แบบนั้นแล้วพ่อบอกในฝันว่ามีคนมาสิงร่างแล้วค่ะ
ลูกชายบอกยังเคยเห็นเงาดำคล้ายกับร่างคนสองเงาวิ่งสวนกันไปมา
ตอนนั่งอยู่หน้าบ้านอยู่ดีหนึ่งในเงาดำพุ่งใส่ลูก
จนลูกคนเล็กเนี่ยร้องเสียงหลงตกใจกลัวไม่กล้านอนบ้านและสุดท้ายต้องไปนอนบ้านญาติแทน
ผู้สื่อข่าวก็ถามนางบายเนี่ยนะเมียเนี่ยคนเป็นเมีย
แล้วก็ญาติญาติบอกว่าถ้าหลังจากทำพิธีไล่ปอบแล้วปอบออกจากร่างไปเนี่ยอย่างที่คิดเนี่ย
แล้วนายบัวศรีเนี่ยเกิดตายไปเลยไม่ฟื้นทำใจได้ไหม
ที่บ้านบอกแบบนี้ทำใจได้เพราะเชื่อว่าสามีของเธอ
ตายไปแล้วตั้งแต่สิบแปดธันวาคมวันที่หมดลมหายใจค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้ที่อยู่ไม่ใช่ลุงบัวศรีค่ะ
แต่ว่าอาการแบบนี้คุณผู้ชมที่เห็นท้องบวมเป่งอย่างนี้

ซึ่งก็เป็นอาการของโรคคนเป็นตับแข็ง
เออคือมีน้ำในช่องท้องเยอะอะไรแบบนี้นะ
ต้องไปหาคุณหมอนะทางการแพทย์นะคะ

ก็จะดีจะได้ตรวจเช็คสุขภาพด้วยนะคะ